นอกจากสถานการณ์น้ำท่วมขังบนถนนหลาย ๆ สายในกรุงเทพมหานคร
ที่หลายคนอยากจะทราบข้อมูลแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของสถานการณ์ความสามารถ
ในการระบายน้ำนะคะบนผิวการจราจรถนนต่างในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งตอนนี้เชื่อว่ากรุงเทพมหานครพยายามเร่งมืออย่างเต็มที่แล้วนะคะ
รายงานสดเข้ามานะคะจากสถานีสูบน้ำบางซื่อค่ะ
และขณะนี้นะคะทีมข่าวค่ะก็ได้อยู่ที่บริเวณสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อแห่งที่ห้า
ซึ่งอยู่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
ซึ่งสถานีสูบน้ำแห่งนี้นะคะจะระบายน้ำค่ะจากคลองลาดพร้าวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะระดับน้ำค่ะจะอยู่ที่บริเวณฟุตบาท
แต่จนถึงขณะนี้นะคะก็ได้ระบายน้ำออกไปจนถึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ
โดยคลองบางซื่อแห่งนี้นะคะมีความยาวทั้งหมด เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ
เริ่มตั้งแต่ถนนลาดพร้าวนะคะโดยจะรับน้ำจากพื้นที่สุทธิสาร
ลาดพร้าว บางซื่อ พญาไท แล้วไประบายลงที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ตรงประตูระบายน้ำวัดแก้วจุรามณี
ซึ่งหลังจากเกิดฝนตกหนักช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ของกรุงเทพ
มหานครนานต่อเนื่องนะคะก็ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตถนนลาดพร้าวและถนนรัชดาภิเษก
ทำให้การจราจรติดขัดหนาแน่นจนถึงขณะนี้ค่ะ
ซึ่งมีสาเหตุนะคะมาจากการระบายน้ำลงสู่คลองบางซื่อทำได้ล่าช้า
ประกอบกับมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
ทำให้การผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานั้นทำได้ยากขึ้นค่ะ
ซึ่งสถานีสูบน้ำบางซื่อแห่งนี้นะคะ
ก็สามารถระบายน้ำได้ สองถึงสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
ขณะที่บริเวณใต้คลองบางซื่อเองนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครค่ะก็ได้มีการสร้างอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่
มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร ยาวกว่า หกจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรนะคะ
และมีสถานีสูบน้ำปลายทางที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดหกเขตค่ะ
ซึ่งอุโมงยักษ์แห่งนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในห้าอุโมงยักษ์ค่ะ
ตามนโยบายและแผนการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
บนถนนสายสำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ
ทั้งหมด หก จุด ได้แก่ถนนพหลโยธินจากสี่แยกสะพานควายจนถึงห้าแยกลาดพร้าว
ถนนวิภาวดีรังสิตค่ะจากแยกสุทธิสารจนถึงแยกลาดพร้าว
ถนนรัชดาภิเษกนะคะจากสี่แยกรัชโยธินจนถึงคลองบางซื่อ
ถนนลาดพร้าวจากสี่แยกรัชดา จนถึงคลองบางซื่อค่ะ
ถนนกำแพงเพชรจากใต้ทางด่วนศรีรัชจนถึงตลาดนัดจตุจักร
และถนนสามเสนนะคะจากคลองบางกระบือจนถึงแยกเกียรติกายค่ะ
แต่จนถึงขณะนี้นะคะบริเวณจุดสำคัญทั้งหกจุดค่ะ
ก็ยังคงไม่สามารถเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้โดยเร็ว
ขณะที่เจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำของทางกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ได้เร่งหามาตรการในการระบายน้ำลงสู่คลองต่างๆ
และออกจากพื้นถนนภายในเที่ยงวันนี้ค่ะ
โดยในช่วงบ่ายนะคะก็คาดว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนค่ะ
เคลื่อนตัวจากสุวรรณภูมินะคะเข้ากรุงเทพมหานครมาทางย่านดอนเมืองค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าจะมีฝนตกหนักอีกระลอกหนึ่งนะคะ
ก็จะต้องเตรียมตัวรับมือแล้วก็ระมัดระวังให้เป็นอย่างดีค่ะ
พลอยสจีฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีสูบน้ำบางซื่อแห่งที่ห้าค่ะ